ใครที่มีรถเก่าไปจอดที่บ้านไม่ได้ขับนาน
แล้วเอามาขับระวังไฟไหม้นะฮะ

ถูกต้องคือชายคนนี้เอารถเก่าที่จอดอยู่ที่บ้าน
กำลังจะขับไปที่อู่ขับอยู่ไฟลุกไหม้ขึ้นมาคุณผู้ชม
แต่โชคดีมีคนเห็นแล้วเขาตะโกนบอก
หนีออกมาได้ทันไหม้ทั้งคันแบบนี้แหละครับ

หนองบัวลำพูกำลังช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถเก๋งโตโยต้าคันนี้
เป็นเก๋งสีแดงทะเบียนกไก่ยยักษ์หนึ่งหนึ่งแปดหกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เจ้าของคนขับคือนายสุรชัยบุญเลิศอายุยี่สิบเอ็ดปี
ยืนมองรถของตนเองที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ด้วยความตกใจ

ขับรถมาตามถนนสายบ้านเสาเหล้าบ้านโคกแก่นช้างนะฮะ
ในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูเพื่อจะนำไปเข้าอู่
เพราะว่าก็จอดอยู่ที่บ้านมานาน
อยู่ห่างจากบ้านอีกสักประมาณสามกิโลก็ถึงอู่แล้ว
มีคนเห็นบอกเอ้าทำไมใต้ท้องเกิดไฟลุกไหม้

แล้วก็พยายามหาน้ำไปลาดเพื่อดับ

ก็เลยแจ้งทางด้านของกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

รถเนี่ยเป็นของญาติจอดไว้หลายวันแล้วล่ะนะฮะ
ก่อนจะเรียกช่างมาดูแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่
แล้วก็ให้มันติดเครื่องได้ขับไปที่อู่ไปซ่อมแซมต่อไป

คาดว่าสายไฟอาจจะมีการช็อตกับตัวถัง
เพราะรถมันเสียจอดเอาไว้นานจนเกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้ขึ้นมานะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็ให้ลากรถคันนี้ไปจอดเอาไว้ที่บ้านก่อน
ก่อนจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ก็จะมีการเรียกมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
แต่เบื้องต้นเนี่ยรถก็ไหม้ทั้งคันนะฮะ